เราเข้าสู่ช่วงของหน้าร้อนโดยสมบูรณ์แบบ
คงไม่มีใครปฏิเสธว่าช่วงนี้ร้อนเหลือเกินนะครับ
เข้าสู่ช่วงของน้ำร้อนอุณหภูมิก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
ส่งผลกระทบกับเรื่องของการใช้ไฟด้วย
ปีนี้คาดการณ์เอาไว้ว่าอุณหภูมิจะสูงถึง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
ในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้ครับทำให้กระทรวงพลังงานมีการกำหนดเอาไว้ว่า
ช่วงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายน เป็นช่วงต้อง
เฝ้าระวังเรื่องของการใช้ไฟจะพีคจะมีการใช้ไฟสูงที่สุดนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แม้จะยังไม่เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มที่แต่เดือนมีนาคมปีนี้
เกิดความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคไปแล้ว สาม ครั้ง
ครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด มีนาคม ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ความต้องการอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะวัตต์
ถัดมาอีกหนึ่งวันในวันที่ เก้า มีนาคม เกิดพีคในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที
เกิดความต้องการที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เมกะวัตต์
และล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เกิดพีคในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ความต้องการอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสอง เมกะวัตต์
กระทรวงพลังงานคาดการณ์ว่าปีนี้ค่าพีคจะทำลายสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้ง
โดยความต้องการสูงสุดจะสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน เมกะวัตต์

ซึ่งเป็นผลจากอุณหภูมิที่สูงถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ในช่วง สอง เดือน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม
เพราะพีคมักเกิดขึ้นในฤดูร้อน
หากดูสถิติในช่วง ห้า ปีย้อนหลัง
ข้อมูลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.
พบว่าในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม
มีการทำลายสถิติพีคทุกปี
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดพีคในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกา อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เมกะวัตต์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์
ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ช่วงเวลาใกล้เคียงกันที่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดพีคในวันที่ สิบหก พฤษภาคม
เวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยพีคอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่ เมกะวัตต์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน

ซึ่งอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เมกะวัตต์
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน
ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที

พันสามร้อยสี่สิบห้าจุดแปด เมกะวัตต์

มีอุณหภูมิเพียง สามสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส

ทำให้เครื่องปรับอากาศต้องทำงานหนักขึ้น
เพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ตั้งไว้เท่าเดิม
เช่นหากตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ในช่วงอุณหภูมิอากาศ สามสิบเก้า องศา
เครื่องปรับอากาศย่อมใช้พลังงานมากกว่าในช่วงอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน